ไอ้ไข่กุมารทองที่เขาว่ากันว่า
ศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาบ
ให้ความเห็งให้ความสิริมงคลมานักต่อนักแล้วนะคะ

แน่นอนค่ะวัดนี้คือวัดโปรยฝนอยู่คลองสิบเอ็ด ตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือปทุมธานีนี่เองนะคะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีประชาชนสาธุชนมากมายพากันมาแห่งนี้
มาเพื่อกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดค่ะ
มาแบบหลั่งไหลมาไม่ขาดสายเหมือนน้ำไหลมาเหมือนฝนตกเทลงมาเลยแหละค่ะคุณ
เข้ามาที่ไหนนี่มาตรงนี้ มาบริเวณรูปปั้นกุมารตาไข่
หรือชาวบ้านจะเรียกว่าไอ้ไข่นั่นแหละเป็นจุดที่เรียกได้ว่าคนมาหนาแน่นโหแน่นขนาดกันเลยจริงๆนะคะ
เพราะว่าตะไข่เนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเชื่อว่าแม่นมากในเรื่องของการขอโชคขอลาบ
เพราะที่ผ่านมาก็เคยมีคนมากราบไหว้ขอโชคลาภแล้วก็กลับมาแก้บนชุดใหญ่หลังจากที่ได้โชคกันไปตามสัญญาว่ากันไป
ซึ่งผู้ที่เดินทางมากราบไหว้ตาไข่นะคะคือคุณชูบุญพรเกิดสิริพิสมัยเป็นคนกรุงเทพนี่แหละ
เนี่ยคนนี้เล่าให้ฟังว่าวันนี้กลับมากราบไหว้ขอพรแล้วก็นำประทัดมาจุดเพื่อแก้บนกับไอ้ไข่
หลังจากที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะถูกรางวัลจากการขอโชคมาแล้วแล้วก็ได้เงินรางวัลมาจำนวนนึง
ก็เลยกลับมาทำตามสัญญานะคะมาแก้บนแล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะขอโชคขอลาบอีกสักครั้ง
ครั้งนี้ก็บอกกับตาไข่ว่าถ้าถูกรางวัลนะจะกลับมาแก้บนพร้อมทั้งนำปัจจัยมาถวาย
เพื่อทำบุญสร้างอุโบสถวัดโปรยฝนหลังใหม่ที่กำลังก่อสร้างอยู่
เนี่ยค่ะได้โชคไปแล้วก็กลับมาทำบุญต่อบุญเสริมบุญกันไปอีกนะคะ
แล้วหลังจากที่พี่เขาเนี่ยนะจุดประทัดเสร็จเรียบร้อย
สิ่งที่ทุกคนลุ้นและรอคอยนั่นก็คือ

ตัวเลขที่เนี่ยปลายประทัดเนี่ยดิฉันนั่นไง

เห็นชัดเจนเลยเขาก็ว่าเนี่ย
ไม่เหมือนกันอะ อะมันมีหลายพวงไงชุดใหญ่ไงชุดใหญ่ แล้วถ้ามีหลายพวงแล้วเราต้องยังไง เราก็เสี่ยงเอาเราก็เลือกดูเป็นประทัดเสี่ยงทาย ทำไงอะ เฮ้ยไม่ยาก เอามารวมกันเลย หกเหล็กหกหลักพอดีเลยมันรวมกันเลย เออ เฮ้ยดีไอ
พูดอย่างนี้ชี้นำมากเลยพรุ่งนี้จอดำแน่นอน
เดี๋ยวนะคุณมันมีทั้งหมดหกเนี่ยหกตัวเลขเนี่ย
คุณจะให้เขาเล่นเกมสับหว่างกันยังไง
ไม่ต้องตรงเลย

เอาเป็นว่าพูดแบบนี้ดีกว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชมและที่สำคัญ
คุณกสทชครับเราไม่ได้มาชี้นำอะไรทั้งนั้นนะฮะ
กรุณาเข้าใจถึงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของพวกเรานะครับ

ไปดีกว่าไปดีกว่าไปที่วัดแห่งนี้วัดโปรยฝนปฐุมธานี

ไปไหนแล้วได้ไหมตอนนี้อยากอยู่ตรงนี้นาน